คุณผู้ชมครับแน่นอนครับการระบาดของโควิดสิบเก้า
กลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์ทำงานไม่มีวันหยุดเลย
ต้องการจะให้ผู้ป่วยหายแล้วกลับบ้านไปได้
มีคลิปบีบหัวใจให้คุณผู้ชมได้ดูในวันนี้

กลายเป็นว่าพยาบาลติดโควิดสิบเก้าทั้งชุด
แล้วไปดูว่าอาการที่เขารู้ว่าเขาติดโควิดมันเป็นแบบนี้ฮะ
คือไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไง
ทำงานก็เหนื่อยแล้วสุดท้ายอ้าว
ติดโควิดซะเอง ทั้งทั้งวอร์ดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ทั้งชุดเลย
คือซุดนั่งกับพื้นกอดกันร้องไห้แบบนี้เลยคือ
ก็ไม่ได้อยากติดนะฮะอยากจะทำงานในการดูแลคนป่วยต่อ
แต่ว่ามันก็ติดไปแล้วทำยังไงนะฮะ
สองคนนี้เป็นพยาบาลทั้งคู่นั่งซุดร้องไห้อยู่ที่พื้นของโรงพยาบาล
เพื่อนก็ให้กำลังใจกันเพราะว่าอยู่กันสามคนก็ติดกันทั้งชุดนี่แหละครับ
เราทำหน้าที่เราเต็มที่แล้วดีที่สุดแล้วขอให้พวกเราปลอดภัยทุกคน
ข้อความที่เขาเขียนเอาไว้ในในคอมเมนต์นะบอกว่าถ้าพวกเราได้
วัคซีนที่ดีเนี่ยพวกเราก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ใช่นะฮะแล้วก็จะทำ
งานดูแลคนไข้จนเสร็จภารกิจนะฮะให้คนไข้กลับไปบ้านทุกเพราะว่าทุ
ชีวิตมันมีค่าเสมอนะฮะคุณผู้ชมพอคลิปนี้นะแน่นอนพอพอโพสต์ไปคนก็คอมเมนต์เยอะ
เป็นการให้กำลังใจนะฮะแล้วก็พวกเธอเองพอรู้ว่าติดก็อะ
ข้าวของออกจากโรงพยาบาลสนามแล้วก็ไปที่แฟลตที่เขาทำ
เอาไว้ให้กับคนที่เป็นผู้ป่วยนะพยาบาลก็ต้องไปรักษาตัว
กันต่อนะตอนนี้ที่วอร์ดต้องบอกว่าพยาบาลที่วอร์ดนี้ติดไปแล้ว
กำลังใจกันต่อไปนะครับให้พยาบาลกลุ่มนี้รักษาตัวแล้วก็
หายดีแล้วก็กลับมาดูแลผู้ป่วยกันต่อไปให้กำลังใจบุคลากร
ทางการแพทย์ทุกคนสู้ต่อไปแล้วกัน ค่ะคือไม่อยากเห็นภาพพยาบาล
บุคลากรทางการแพทย์คนด่านหน้าต้องไปพักด้วยวิธีการเพราะ
ติดโควิด อยากให้ท่านพักแต่ไม่ใช่พักแบบนี้แบบติดโควิดนะฮะนี่
เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกแล้วตกลงท่านฉีดหรือไม่ฉีด วัคซีน ฉีดไป แล้ว ฉีดแล้ว ได้ ฉีดแล้ว
เอาไม่อยู่เหมือนกันคอมเมนต์มาเลยออกมาลักษณะแบบนี้นะฮะ